เมื่อคืนนะคะ Happy Birthday นี่ เจ็ดสิบห้า ปีนะ

เมื่อวานหมู่มวลโอ้ล็อกเกอร์อายุร่วม สามพัน ปี
ดิฉันพูดไม่เกินไปเพราะแก่กันทุกคน
แต่ยังปั๊วกันอยู่ พี่แจ๊คอย่าใช้คำว่าแก่มันสะเทือนใจ
ให้ใช้คำว่าผู้สูงวัยในประสบการณ์
แต่เท่ไหมล่ะคะก็คือลูกสาวน้องแน็ตนัชชาไม่มา
นะคะแต่ว่าก็คือถ่ายละคร
ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าเขาจะเอาว่าที่ลูกเขยคุณเป๊กรัฐภูมิ
แฟนใหม่ที่บอกว่าจะแต่งงาน มาฝากตัวกับพ่อแหลม

รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งแล้วไปฟังลีลาการสัมภาษณ์นานทีปีหน

จัดไปเลยค่ะ Happy Birthday ค่ะป้าแหลม
Happy birthday Happy birthday to you เออได้ข่าวแว่วๆกันนะเนี่ย แว่วๆอยู่นะ ไม่รู้ confirm

นี้ไฟเขียวไหมคะ ยังยังไม่
ก็โอเคนะแน็กก็ชอบเขา